คุณผู้ชมจากเรื่องของโครงการชิมช็อปใช้ปัญหาเรื่องของการสแกนหน้ายังคงมีอยู่
บางคนแบบสแกนยังไงก็ไม่ผ่านด้วยความที่รูปในบัตรประชาชนมันเบอร์
บางอันมันก็จางบางอันมันก็ฝ้าบางที

แล้วคือในบัตรประชาชนมันเป็นหน้าขาว
เขาต้องไปเอาแป้งทาให้หน้าขาวเพื่อให้มันสแกนได้

แล้วบางคนผมไม่มีต้องเอาเพื่อนมาเอาผมไว้ข้างหลังเพื่อให้มันสแกนได้อะไรแบบนี้

มันเป็นความโอละเวงของเรื่องนี้เหมือนกันนะ
คือมันตลกก็จริงแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ประสิทธิภาพการใช้งานการทำงานมันไม่ควรจะเกิด
จะเป็นแบบนั้นแต่ว่ารัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวประชาชนเขาต้องการให้ขยายไม่ใช่เหรอ
ก็บอกว่าจะขยายจำนวนคนได้รับสิทธิ์เพิ่มจากสิบล้านคนด้วย
แต่ว่าปัญหามันยังไม่ได้รับการแก้ไขไง
นายสมคิตจารุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่า
ตอนนี้สั่งให้กระทรวงการคลังศึกษาความเป็นไปได้
ในการขยายมาตรการชิมช็อปใช้
อาจจะไม่ใช่สิบล้านคนแล้วอาจจะเกินกว่านั้น
แล้ววงเงินตอนนี้ใช้ไม่เกินกำหนดคือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
เพราะเขาบอกว่าประชาชนสนใจมาก
แน่นอนสิฮะบางทีมันลงไม่ได้ก็ต้องสนใจเป็นพิเศษนะครับ
กระทรวงการคลังก็เลยควรที่จะศึกษาว่าโครงการจะขยายได้หรือเปล่า
แล้วจะใช้งบประมาณส่วนใดในการดำเนินการต่อ
ทีนี้ทางด้านของนายละวรนแสงสนิทโฆษกระทรวงการคลัง
เขาก็บอกว่าตอนนี้นะยังไม่ได้รับมอบนโยบายในการขยายมาตรการนี้จากฝ่ายบริหาร
ใกล้เต็มแล้วคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยเก้าล้านไปแล้ว
แต่ว่าต้องดูว่าในเก้าล้านคนที่ผ่านมานั้นมีใครที่สิทธิ์ไม่ครบใช้ไม่ได้
ก็ต้องหักไปวันละสองแสนสามแสนไปทบวันต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องดูความต้องการของประชาชนด้วยว่าโครงการแรกนั้นเป็นอย่างไร
ก่อนที่จะขยายไประยะที่สองก็น่าจะอีกไม่นานนี้แหละ
ถ้ามันครบสิบล้านคนซึ่งวันนี้เป็นการลงวันที่สิบแล้วนะฮะ
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาในเก้าวันนั้นในจำนวนหนึ่งล้านคนที่ลงไป
จะมีสักสองแสนคนที่ทำให้ถูกต้องแล้วมันก็เด้งกลับคืนไป
ก็คือจะมีช่องว่างแก๊ปวันละสองแสนสามแสนคนจะทบในวันต่อไป
อันนี้ก็ต้องดูว่าเดี๋ยวเฟสสองจะมาหรือเปล่า
ปัญหามันเยอะนักใช่ไหมไหนจะลงทะเบียนไม่ได้
ไหนจะเว็บล่มยืนยันตัวตนไม่ได้นายกมีคำตอบนะ

นายกบอกว่าไอ้โครงการชิมช็อปใช้เนี่ยคนสนใจก็เยอะ
แต่ก็นายกได้ยินมาเหมือนกันแหละที่คนวิภาควิจารณ์กันเยอะอะ
นายกบอกว่าไงรู้ไหม สังเกตแล้วนะ เออ อืม
อะไรก็ตามที่รัฐบาลทำและได้รับความนิยมทำแล้วได้ผลเนี่ย
โจมตีตลอดเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกัน
โครงการชิมช็อปใช้ครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลทำด้วยระบบควบคุมอย่างละเอียดนะ

ท่านก็ต้องเข้าใจสิครับว่าเงินของรัฐบาลเงินหลวงเนี่ย
มันไม่ได้ง่ายจนโอ้โหใช้ยังไงก็ได้เนี่ย
ถ้ามันผิดขึ้นมาอะไรขึ้นมา รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบอีก
เพราะฉะนั้นมาตรการมาถ้าท่านจะใช้เงินท่านก็ต้องเคารพกฎิกาบ้างนะครับ
เราเราใช้อย่างฟุ่มเฟือยมากไม่ได้
เป็นธรรมดาอะไรที่เราไม่เคยใช้อะไรที่ต้องเรียนรู้อีกหน่อย
เราก็จะคุ้นเคยกับมันเองนั่นแหละนะ
แรกบัตรประชารัฐก็ยุ่งยากพอสมควร
นะวันนี้ก็เข้าใจกันหมดแล้วนะ ก็มีว่าเออเมื่อไหร่จะได้เงินมากกว่าเดิม
ก็มีว่าเมื่อไหร่จะได้เงินมากกว่าเดิมใช่ไหม
แล้วค่ะคุณค่ะถึงเวลาทัวร์ให้ทั่วไทย
มาตรการแรกหนึ่งร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย

แพ็กเกจการท่องเที่ยวจากสายการบินโรงแรมร้านค้าได้ในราคาร้อยเดียวเท่านั้นเองคุณ
เกจนี้จัดทำขึ้นจำกัดสิทธิ์อยู่ที่ สี่หมื่น คนเท่านั้นนะคะ
มาตรการที่สองค่ะเที่ยววันธรรมดาราคาช็อกโลก
ใช้งบกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาท กระตุ้นให้ท่องเที่ยวในวันธรรมดา
ก็จะมีส่วนลดที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษสุด
ทั้งตัวเครื่องบินเอ่ยโรงแรมร้านค้าร้านอาหารพิพิธภัณฑ์
แล้วก็โปรแกรมบริการพิเศษต่าง
เขาบอกว่าน่าจะมีความชัดเจนวันลงทะเบียนรับสิทธิ์ภายในสัปดาห์นี้
แต่จริงแล้วก็ไม่อยากให้มีนโยบายแค่เอาเงินให้
มันไม่ใช่แค่เอาปลาให้แต่มันต้องเอาเครื่องมือในการจับปลาให้กับประชาชนด้วย
ควรจะมีมาตรการที่มันแบบทำให้เศรษฐกิจมันแข็งแกร่งได้ระยะยาวอะไรแบบนี้นะฮะ